หมอปลาไม่รีรอลงพื้นที่ผีสิงยาย
บอกเลยว่าเปิดสำนักร่างทรงของตัวเอง
แต่จู่ยี่สิบกว่าปีนะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ร่างทรงยังเอาไม่อยู่ ตัวเอง เอาไม่อยู่คุณผู้ชม
หมอปลาค่ะมือปราบสัมภเวษีพร้อมกับคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลานั่นแหละ
แล้วก็ทีมงานเดินทางไปที่บ้านของยายสนอ

วิญญาณผีเฝ้าสารเข้าสิงร่างเนี่ยลูกหลานตั้งข้อสงสัยกันมา

ยายสนอก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออก

เดี๋ยวขอหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวออกมา
ระหว่างนี้ค่ะหมอปลาเขาเดินสำรวจภายในบ้านใช่ไหม

ก้าวแรกเข้าไปเหยียบก้าวเท้า

ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามหมอปลาเนี่ยจะรู้

แปลว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมีวิญญาณบางอย่างอยู่แน่
จังหวะก้าวเท้าแรกเข้ามาในบ้านเนี่ยหมอปลาเอามือปิดปากนะเนี่ยอย่างนี้ แกจะอ้วก

แล้วแกบอกว่าสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างไม่ค่อยดี
เหมือนพื้นที่นี้มีคนเลี้ยงเปรตอยู่
หมอปลายังทนไม่ไหวขอออกจากบ้านก่อนหายใจไม่ออก
หมอปลาบอกจนเวลาประมาณเกือบทุ่มแล้วค่ะ
ยายสนอเดินออกมาจากห้องน้ำเดินเนี่ยยายสนอนะ

ไล่แม้กระทั่งลูกชายตัวเองด้วย

แต่ว่าสุดท้ายยายหนอก็ยอมนะไม่พูดอะไร
หมอปลาบอกว่ายายหนอไปอยู่ด้วยกันที่เพชรบุรีไหม
เชื่อว่ามีวิญญาณร้ายอยู่แฝงตัวอยู่ในร่างยายหนอนะ

ช่วงแรกเนี่ยเหมือนจะคุยกันได้คุณผู้ชม

แล้วยายหนอก็เล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเก้า ปีก่อนเนี่ย
รับขันเอาไว้เป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร

ก็อยู่ดีมีสุขไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งต้นปีที่ผ่านมาเหมือนมีบางอย่างแฝงร่างเธอ
นี่เราจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะฮะ
เธอบอกเธอควบคุมร่างกายไม่ได้พยายามสู้กับมันแล้ว
แล้วสู้ไม่ไหวค่ะก็เลยตัดสินใจเอาของบูชาไปทิ้ง

เดี๋ยวไปฟังบรรยากาศแล้วก็ไปดูทุกอย่างกันหน่อยค่ะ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

ก็เหนื่อยใช่ไหมเวลาสู้กับมัน

แล้วคือเนี่ยยังพูดคุยกันรู้เรื่องนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นพอพาขึ้นรถกำลังจะขึ้นรถ

เดี๋ยวก็โวยวายขึ้นมาใหม่ไม่ยอมไปดื้อรั้น
โอ้โหทีมงานเอาไม่อยู่อะค่ะ

ผู้ชายเนี่ยนะช่วยกันแบกช่วยกันหามยายสนอหน่อย

เฮ้ยแม่ จับจับจับจับ

เสื้อน้ำเงินเนี่ยลูกชายนะส่วนหมอปลาเนี่ยโดนเต็ม
แข้งขวามหาปลัยปั๊บเขาให้
โดนแข้งขวาก่อนจะขึ้นรถส่วนตอนขึ้นรถไปแล้วนะ
หน่อก็ถีบลูกชายตัวเองเหมือนกัน
เขาบอกบรรยากาศร่ำลากันโศกเศร้านะ
เนื่องจากว่าต้องแยกจากกันชั่วคราว

หมอปลาเปิดเผยว่าตอนแรกสัมผัสได้ถึงพลังงานไม่ดีนะ

มั่นใจเลยว่าสิ่งที่ยายสนอเลี้ยงอยู่

พอเราเลี้ยงมันอิ่มมันก็ดีกับเรา

มันจะแว้งมาทำร้ายเราแบบนี้
ยายสนอก็เลยมีอาการหูแว่วบ้างล่ะ

พาไปรักษาสภาพจิตใจเหมือนหลายเคสที่ผ่านมา
น่าจะใช้เวลาสักหนึ่งเดือนนะหมอปลาบอก
ด้านนายธันวาลูกชายค่ะบอกว่าหวังมากเลย

ใจหนึ่งก็กังวลว่ากลัวว่าแม่จะอารวาสที่บ้านของหมอปลาอีก
หลังจากนี้ถ้าว่าแม่กลับมาที่บ้านของหมอปลานะ
จะพาแม่ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ